มาฟังกันค่ะตามพี่ท็อฟฟี่สามบาทห้าสิบเลย
ตามไปที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะเพราะอะไรเมื่อวานนี้เขามีการจัดพิธีบวงสวง
พญานิลการนาคาราชคุณผู้ชมเขาบอกว่าพิธีนี้เนี่ยนะ
เป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์ของทางวัดทัพหมันจังหวัดอุทัยธานี ค่ะ
เมื่อวานนี้ค่ะพี่ท็อฟฟี่ก็เลยเดินทางไปร่วมพิธีด้วยตัวเองแบบใจจดใจจ่อเลยนะคุณผู้ชม ค่ะ
แล้วก็มีนางรำมารำถวายด้วย ซึ่งก็ยังมีพิธีฉลองแล้วก็ถวายอุโบสถที่สร้างเสร็จสมบูรณ์
จากเหล่ากรยานมิตรที่มาร่วมอนุโมทนาบุญกันหลายคนเลยนะ
อันนี้นางรำนะโอ้โหรำกันอย่างสวยงามเลยนะและแน่นอนค่ะงานดีแบบนี้ยังไงดีล่ะพี่แจ๊ค
เราก็ไม่พลาดที่จะขอไปชะโงกดูขันน้ำมนต์สักหน่อยสิมีเลขอะไรมั่งไหมเนาะนะคะ
ภาพที่พี่ท็อฟฟี่ส่งมาให้เราบอกเลยว่าชัดเจนแจ่มแจ้งแต่แล้วแต่นะว่า
ใครจะตีเป็นตัวเลขอะไรมันค่อนข้างจะมองยากนะ อ่า ชัดมาก
ดูกันเอาเองละกัน ดิฉันมองเลขเดียวกับพี่แจ๊กกะรีน เจ็ดหนึ่ง เอ
แล้วก็หนึ่งหนึ่งด้วยนะ ตีกันไปหลายตัวเลขเลยนะคุณผู้ชมค่ะ
ไปค่ะไปกันต่อกับนักร้องนักแสดงสาวสายมูพี่สาวของดิฉันเองพี่แคนดี้รากแก่นจ้า
นี่เลยค่ะควงคู่มากับอาจารย์วินไทยไขนามเลขศาสตร์ดวงดาวอาจารย์ที่พี่แคนดี้เนี่ยเขาเคารพนับถือมาก
ไปไหนไปกันทุกที่ถือเลิกงามยามดีเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาอืม
จัดพิธีบวงสวงตั้งโต๊ะถวายอาหารคาวหวานผลไม้ของมงคลให้กับพี่สาวต้นไม้
โดยครั้งนี้เนี่ยนะพี่แคนดี้เนี่ยยังได้นำเอานางรำสี่คนมารำให้พี่สาวดูด้วยนะ
ครั้งนี้ก็เลยจัดนางรำมาให้เลยนะคะ
พร้อมกันนี้พี่แคนดี้ก็ยังได้ไปบอกกล่าวกับพี่สาวอีกด้วยว่า
ขอให้จากนี้ไปธุรกิจของเจ้าตัวมีแต่ปั้งปั้งปั้ง
ไม่รู้ว่าธุรกิจตัวไหนแต่คิดว่าน่าจะเป็นกระเป๋านะ
เพราะว่าช่วงนี้เห็นพี่แคนดี้เขาไลฟ์ขายกระเป๋าอยู่บ่อยนะคุณผู้ชมนะ

ใช่เป็นกระเป๋าสายมูแต่ว่าก่อนหน้านี้ที่ร้านแห่งนี้เขาเคยมีการทำบุญถวายเพลงพระมาแล้ว
คราวนี้เนี่ยเป็นพิธีบวงสวงก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง
พี่แคนดี้นี่ก็สายนางงามด้วยเหมือนกันนะ
เมื่อคืนนี้เชียร์น้องอิงฟ้าโอ้โห ตาแตกเลยนะ
แล้วแกก็ตื่นแต่เช้ามาหาพี่สาวเลยเนาะ